มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจาย
คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีครับ
ที่รัฐบาลคอสชจะมีการวางกรอบในการพัฒนาประเทศร่วมกันกับรัฐบาลเอกชนแล้วก็ประชาชนต่อไปในอนาคตนะครับ
รวมทั้งเรื่องของสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนุนด้วยนะครับติดตามจากคุณสุภาพพร้อมกันเลยครับ
ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอะเหลือเวลาอีกสามวัน
ต้องเชิญชวนกันทุกวันนะครับช่วงนี้ว่าวันที่เจ็ดวันอาทิตย์นี้
ต้องไปลงประชามติ รับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญ เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบคำถามพ่วง
ฉะนั้นต้องไปครับ ไปโชว์ให้นานาประเทศเขาได้เห็นว่า
คนไทยพร้อมที่จะกลับเข้าสู่กระบวนการประชาธิปไตยอีกครั้งหนึ่ง
คนไทยไม่นอนหลับทับสิทธิ์ คราวนี้ไม่มีการซื้อเสียง
คนไทยก็ไปลงคะแนนเสียงกันเยอะๆอ่า เมื่อวานนี้ได้มีโอกาสคุยกับ
ท่านบอกว่า มีการตั้งเป้ากันในที่ประชุม กกต ว่า
จะพยายามผลักดันให้คนไปลงคะแนนเสียง
ไปใช้สิทธิ์ให้ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ตั้งเป้าขนาดนั้นเลยนะครับ
แล้วก็บอกอย่างน้อยเนี่ยต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้น
ตอนนี้ทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งกกตจังหวัด
ทั้งพันธมิตรทั้งเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง
เขาพร้อมมากอ้าวฉะนั้นก็ ก็เชิญชวนให้ไปเลือกตั้ง
เรื่องที่จะพูดวันนี้ขอตอบคำถามของแฟนรายการที่ไลน์เข้ามาวันก่อน
เขาอยากรู้เรื่องแผนยุทธศาสตร์ประเทศ
ที่บอกว่าเป็นเป็นวาระสำคัญอันหนึ่งของรัฐมนูลบ้านเรา
เขาก็อยากรู้ว่ามันบังคับอย่างตึงเครียดแค่ไหน
หรือว่าจะยืดหยุ่นแค่ไหน
เพราะว่านี่จะเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการตัดสินใจ
ที่จะเดินหน้าว่าจะไปรับหรือไม่รับรัฐมนูล

เรื่องยุทธศาสตร์ประเทศเนี่ย เป็นเรื่องที่พูดกันมาก
ในช่วงหลังเรื่องหนึ่ง
ทีนี้ถ้าจะถามว่าเรื่องนี้เขียนบังคับ
ถูกมัดไว้มากน้อยแค่ไหน ในรัฐธรรมนูล
ต้องฟังจากนายกรัฐมนตรีก่อน
นายกรัฐมนตรี ออกรายการโทรทัศน์เมื่อวันศุกร์ก่อนโน้น

ท่านบอกว่าแผนยุทธศาสตร์ไม่ได้บังคับใครทั้งสิ้น
เพียงแต่ขอให้ทุกรัฐบาลให้ความสำคัญอย่างจริงจัง
ส่วนจะทำหรือไม่ทำทุกรัฐบาลที่ผ่านมาจากการเลือกตั้ง
ก็ไปพิจารณาดูกันว่าจะทำแล้วดีหรือไม่ดี
นี่ถ้าฟังจากนายกก็คือว่า

รัฐบาลที่มาในอนาคตก็ลองไปพิจารณาดู

ดีก็ทำไม่ดีก็ไม่ทำว่าอย่างนั้นเถอะ
แต่ว่าพอไปดูบทบัญญัติของรัฐธรรมนูล
บทบัญญัติของรัฐมนูลนี่เขียนไว้ค่อนข้างที่จะ
เรียกว่ามัดพอสมควร
อย่างเช่นมาตราที่หกสิบห้า

กำหนดให้รัฐบาลต้องจัดทำ
กำหนดเป้าหมายระยะเวลาที่จะบรรลุเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติ

ถัดมาไปดูอีกมาตราหนึ่งร้อย
การเสนอกฎหมายงบประมาณประจำปีของรัฐบาล
จะต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ
นี่ไปผูกไว้ในงบประมาณอีก

คณะรัฐมนตรีต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
สอดคล้องกับแนวนโยบายแห่งรัฐ และแผนยุทธศาสตร์ชาติ

กำหนดให้มีพรบยุทธศาสตร์ชาติ
ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหลังประกาศใช้ร่างรัฐธรรมนูญ
และให้จัดทำยุทธศาสตร์ชาติให้เสร็จภายในหนึ่งปี

ถ้าเป็นไปตามรัฐมนูล
มันจะเกิดอะไรตามมาล่ะครับ
รัฐบาลคอสชจะเป็นผู้จัดทำยุทธศาสตร์ชาติ
ล่วงหน้าไปยี่สิบปี
รัฐบาลคสชจะเป็นผู้แต่งตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ ยี่สิบห้า คน
รัฐบาลคอสชจะเป็นผู้แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารยุทธศาสตร์ชาติอีก

มีสองชุดนะฮะ ชุดแรกเนี่ย
คณะกรรมการยุทธศาสตร์ยี่สิบห้า ชุดที่สองเนี่ยเป็น
คณะกรรมการบริหารยุทธศาสตร์

ติดตามและประเมินผลการทำงานของรัฐบาลชุดหน้า
ให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์
แล้วถ้ารัฐบาลไหนไม่ทำ
อ้าว ก็ขัดรัฐมนูลสิครับ ถ้าเรื่องนี้อยู่ในรัฐมนูล
ทีนี้ ถัดมา แฟนรายการก็ถามต่อว่า ระหว่างแผนยุทธศาสตร์ชาติ
กับแผนของคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
หรือที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรว่าของสภาพัฒน์เนี่ย

สภาพัฒน์เนี่ยเขาจะมีแผนออกมาห้าปีต่อหนึ่งครั้ง

ก็ใช้มาเรื่อย ห้าปี
ปีประกาศออกมาครั้งหนึ่งห้าปีเปลี่ยนใหม่

แต่ของยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยยี่สิบปี

แผนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเป็นร่มใหญ่กว่า
ส่วนแผนของสภาพัฒน์เนี่ย จะย่อยลงมา
ถ้าเป็นไปตามนี้ก็แปลว่าแผนของสภาพัฒน์
ก็ต้องไม่ขัดกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ
เพราะแผนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยใหญ่กว่า และวางไว้ยาวกว่า
แผนของสภาพัฒน์ของคณะกรรมการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
เอามาเป็นท่อนช่วงห้าปีห้าปีห้าปีห้าปี
ฉะนั้นมันจะมีความเหมือนความต่างกันตรงนี้
ถามว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยในสมัยก่อน
แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยใหญ่มากนะครับ
สมัยป๋าเปรมเนี่ย ป๋าเปรมนั่งหัวโต๊ะเองเลยประชุม

รัฐบาลที่ หาเสียงแล้วเข้ามาบริหารประเทศ
เวลาจะกำหนดนโยบายของพักไปหาเสียง
ต้องไปเหลือบดูก่อนว่า
นโยบายที่ว่านี้ ในแผนของสภาพัฒน์ว่ายังไง

เพราะว่าถ้าคุณคิดนโยบายแล้วไม่สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ

เพราะเรื่องระบบงบประมาณอะไรต่ออะไรต่างเนี่ย
มันจะต้องสอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
แต่ว่ามาระยะหลังรัฐบาลช่วงตั้งแต่ คุณทักษิณเป็นต้นมาเนี่ย
ไม่ได้ให้ความสำคัญกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเท่าไหร่
แต่เอาเรื่องที่ตัวเองคิดเป็นนโยบายหลักเนี่ยเข้ามาทำ
อันนี้ก็ถือว่ามีสิทธิ์จะทำ
เพราะว่าพักการเมืองที่มาเป็นรัฐบาลนั้น
ได้หาเสียงกับประชาชนไว้ ฉะนั้นจะต้องเอาสิ่งที่หาเสียงกับ
ประชาชนไว้ที่เป็นพันธสัญญากับประชาชนไว้นั่นแหละมาทำ
ก็เลยมีมีปัญหากันบ้างพอสมควรระหว่างฝ่ายสภาพัฒน์
กับฝ่ายของรัฐบาลที่มาจากการเมือง ก็เป็นอย่างนี้กันมา
คราวนี้ คราวนี้แผนยุทธศาสตร์ชาติวางล่วงหน้าไว้ตั้งยี่สิบปี
แน่นอนครับส่วนดีนั่นดีแน่ในแง่ที่ว่ามันไม่สเปะสปะ
จากนี้ไปยี่สิบปีเราจะเอาประเทศไปทางไหน
จะถือพวงมาลัยขับประเทศไทยไปทางไหน มันจะได้มีความชัดเจน
รัฐบาลที่เข้ามาเป็นช่วงๆคุณมีนโยบายใหม่ได้คุณมีนโยบายอะไรที่มาเสริมได้แต่ว่า
ยุทธศาสตร์ของชาติยังอยู่ นโยบายรัฐบาล ที่เข้ามาใหม่
ก็ต้องให้สอดคล้องรองรับกับยุทธศาสตร์ชาติว่ากำลังจะนำพาประเทศไปทางไหน
นี่คือเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติซึ่ง แล้วแต่ท่านผู้ชมจะบอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
กับแนวทางนี้เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยที่จะให้วางยุทธศาสตร์ชาติ
คนที่เขาร่างรัฐมนูลเขาก็อ้างว่าในหลายประเทศเนี่ย
ก็มียุทธศาสตร์ชาติวางไว้ยาวอย่างนี้ รัฐบาลที่มาที่หลังๆจะได้สอดคล้องรองรับกันไป
ไม่เป๋ไปเป๋มา แต่ว่าฝ่ายทางการเมืองก็บอกว่าเอ๊ะ การเมืองเข้ามาการเมืองต้องมีนโยบายสิ
การเมืองจะต้องมีความคิดใหม่เข้ามาสิในการบริหารประเทศ
ถ้ามาแล้วทำอะไรไม่ได้ต้องเดินตามยุทธศาสตร์ที่วางไว้ตะพึดตะพืออย่างนั้นเนี่ย
มันก็ไม่เป็นความคิดของพรรคการเมืองที่จะเข้ามาบริหารประเทศเท่าไหร่
เรื่องนี้ก็มองได้หลายมุม ฉะนั้น ถ้าย้อนกลับไปฟังนายกรัฐมนตรีที่บอกว่า
ไม่ไม่ได้บังคับ ตะพึดตะพือมีความยืดหยุ่นพอสมควร
ให้พิจารณากันว่า อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำได้
แต่ว่าแหมในรัฐมนูลเขียนไว้ไม่เหมือนที่นายกพูด
ฉะนั้น ท่านจะตัดสินใจเรื่องนี้ยังไงก็แล้วแต่นี่เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ท่านพิจารณาว่า
จะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับรัฐมนูลไปลงมติกัน
วันที่เจ็ดสิงหาครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
ผมเชื่อว่าประชาชนได้ฟังแล้วเข้าใจมากขึ้นครับว่า
สาระสำคัญเรื่องนี้มีความสำคัญอย่างไร
ก่อนออกไปใช้สิทธิ์กันวันอาทิตย์นี้นะฮะ นะครับ ครับ ใช่ครับ ครับ สวัสดีครับ ก็ ขึ้นอยู่กับ ดุลพินิจนะคะ ขอบคุณค่ะ